ช่วงนี้มีเรื่องของอุบัติเหตุมาให้ติดตามกันนะฮะ
รถบรรทุกสิบล้อขับอยู่

แล้วมันก็แซงรถไปพุ่งไปชนกับร้านขายของที่อยู่ริมทางนะฮะ

รถจักรยานยนต์ขับตามมาก็ต้องหักหลบล้มบาดเจ็บไปอีกนะครับ
เหตุเกิดบนถนนเพชรเกษมสายเก่าพื้นที่หมู่สี่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ที่สงขราครับ

รถบรรทุกสิบล้อของบริษัทหนึ่งนะฮะ
ล้อหลังซ้ายหลุดแล้วล้อเนี่ยมันก็พุ่งแซงรถไป ข้ามถนนไปชนกับร้านขายเสื้อผ้าริมทาง

รถจักรยานยนต์ขี่ตามหลังมาก็ต้องหักหลบ

ดูสิฮะล้อเข้าไปแบบนี้นะครับ

รถบรรทุกก็บอกว่าขับมาดีเนี่ย
ล้อหลังด้านซ้ายเนี่ยจู่มันก็หลุดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ตำรวจก็ต้องดำเนินการเรื่องของการเรียกค่าเสียหายกันต่อไปด้วยนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์นี่ดูสิฮะเป็นความชุลมุนที่ต้องมีการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุรถบรรทุกอ้อยพลิกคว่ำ
แล้วที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้นะไปทับแผงขายหมูป่าที่อยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองกาญจนบุรี
ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต
แล้วก็เด็กหญิงวิภาวดีสิริลูกสาววัยแปดเดือนก็ถูกรถทับขา
ส่วนคนขับรถบรรทุกอ้อยนั้นก็บาดเจ็บเช่นกัน
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าคนขับสิบล้อน่าจะหลับใน
แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุไปพลิกคว่ำ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสามคนคือพ่อแม่ลูกกันนะครับ
ราวด้านหลังหลุดกระเด็นไปถูกรถจักรยานยนต์ที่แล่นตามหลังมา
ส่งผลให้มีคนเจ็บสองคนเป็นผู้ชายซึ่งเป็นคนขี่และผู้หญิงคนซ้อนนะครับ
เหตุเกิดบนถนนมิตรภาพเขตก่อสร้างมอเตอร์เวย์ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินนะครับ
ว่าหกล้อน่าจะบรรทุกน้ำหนักมาเกินแล้วอาจจะไม่ได้มีการตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนเดินทาง
ทำให้พราวด้านหลังหลุดแล้วก็กระเด็นไปโดนรถที่ขับตามมาดังกล่าวครับ